ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษอิลิแกนซีรีส์นุ่มหอมยา
วนานไร้กลิ่นอับชื้น สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ โอ้โห
เสือมาเลยนะครับผมครับ ผมวันนี้ ครับ อือฮึ อะเดี๋ยวก่อนอย่างอื่น แพทณปภา น่าจะต้องติดต้องกักตัวนะฮะแพทน่าจะติดโควิดต้องยอมรับอย่างหนึ่งเลยตอนนี้แตกเชื้อของน้องเนี่ย ค่ะ
น้อยมาก น้อยคือแพทเนี่ยเนื่องจากต้องไปทำงานเขามีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สอง สองครั้งนะฮะแพทตรวจสองครั้ง กว่าจะเจอ ปราก อันนี้ล่าสุดเลยใช่ไหม ครับ
กฏว่าผลของแพทเนี่ยออกมาเป็นบวก ออกมาเป็นบวกบวกมีค่า ซี ที อยู่ที่สามสิบเอ็ดซึ่งสามสิบเอ็ดนี่ก็คือถ้าเอาจริงๆคือมันน้อยมาก ซึ่งแพ
แจ้งว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันน้อยเกินนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้แพทย์นับประพาก็ต้องกัก
ตัวอยู่บ้าน รายการแชร์ข่าวสาวสตองรถเมย์มาทำนะลูกเช้าเช้าหนูตื่นไหว
เนาะ พี่ขอ บายพี่ สิบโมงพี่ไม่ตื่นจริงๆน้อง นะเพราะฉะนั้นเมย์ก็ต้องมาทำกันนั่นแหละก็จะแบบว่าเป็นพิธีกรอีกชุดหนึ่งก็จะมีอะยายหนิงปณิตา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแทนน้อง แพทก่อน ครับผม
มีใครบ้างแองจี้ บุโกะกักตัวเรียบร้อยแล้ว พิธีกรกักตัวไปสี่ บุโกะ เอาเหรอ กักตัวก็คือจะมีพี่ปุ้ยพี่มนต์วานอาตุยคุณแอปทัศออนรอบที่สองคุณบุโกะรอบที่ บุโกะรอบที่สองบุโกะเพิ่งออกมา

ก็กลับไปกักตัวคุณแอปทักษะออนกลับไปกักตัวอีกครั้งหนึ่ง
พิธีกรแชร์ข่าวสาวสตองสี่คนกักตัวหมดเลย

เพราะฉะนั้นนะวันนี้แพทย์นับประพาด้วยความที่เชื้อน้อยมาก

แล้วก็ตอนนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอผลตรวจ

แล้วก็รอผลของคนรอบข้างแล้วก็ตัวน้องเลสซิ่งด้วย

โดยตอนนี้แพทย์สักแป๊บนึงเดี๋ยวแพทย์คงจะไล่เลียงไทม์ไลน์
เดี๋ยวให้แพทย์ไล่เรียงไทม์ไลน์เสร็จแล้วเดี๋ยวแพทย์คงจะลงไอจี ค่ะ
จริงแล้วตัวไอ้แพทย์เองมันป้องกันหนักมากนะฮะเนื่องจากมันมีลูก
แล้วมันตรวจบ่อยไอ้แพทย์เป็นคนที่ตรวจบ่อยบ่อยจริง

ณวันนี้ขอพูดแทนแพทย์ว่าขอกราบขอโทษทุกคนที่ได้ทำงานร่วมกันในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้
ซึ่งก่อนหน้านี้แพทย์ก็ได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้วสองเข็มนะฮะ
แต่แพทย์ฉีดซิโนแวคสองเข็มเลย

นะวันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับโควิดในที่สุดมันก็เป็นพี่น้องเราเองเนี่ยแหละที่ใกล้กันเอง
ตัวกันมากนะฮะตอนนี้ ไปที่กระทรวงสาธารณสุขวันนี้ก็รายงานสถานการณ์ในประเทศไทยนะคะ
ก็พบว่า มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้า รายด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม แปดสิบ รายค่ะ

ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สามพันห้าร้อยสอง ราย
ทางด้านบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดแล้วก็ไบออนเทค
ได้ประกาศลงนามสัญญาร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ในการที่จะมีการจัดส่งวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ล้านโดส
สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่

โดยมีแผนกำหนดการส่งมอบในไตรมาสที่สี่
ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับมูลค่าการซื้อขายนั้นไม่อาจเปิดเผยได้ค่ะ
แต่เขามีข้อกำหนดเป็นไปตามช่วงเวลาในการส่งมอบและจำนวนโดสที่สั่ง

เป้าการผลิตวัคซีนให้ได้ราว สามพัน ล้านโดสทั่วโลก
ภายในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ

โดยได้ทำการปรับปรุงพัฒนากระบวนการแล้วก็ขั้นตอนต่างในการผลิตอย่างต่อเนื่อง
พร้อมกับขยายกำลังการผลิตที่มีอยู่ขณะนี้ค่ะ
รวมไปถึงการเพิ่มผู้ผลิตและคู่สัญญารายใหม่ในอนาคตด้วย
ขณะเดียวกันในแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะคะ
ก็มีการเปิดเผยถึงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในกลุ่มหญิงตั้งครรภ์ค่ะ
บอกว่าปัจจุบันพบหญิงตั้งคันติดเชื้อห้าร้อยแปดสิบเอ็ดราย

ทารกติดเชื้อ สี่สิบ รายแล้วก็เสียชีวิต สี่ ราย
ซึ่งหญิงตั้งคันที่มีความเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงกว่าคนทั่วไป
ส่วนทารกที่เกิดจากหญิงตั้งคันที่ติดเชื้อ
มีโอกาสคลอดกำหนดและน้ำหนักตัวน้อยเพิ่มขึ้น
หนึ่งในนั้นมีน้องสาวเราอยู่ด้วยนะคะแปดเดือน
ใช่ก็เป็นการรักษาตัวอยู่ที่บ้านเพราะว่า
โรงพยาบาลสนามบางทีเขาไม่ได้มีอุปกรณ์
พอที่จะแบบว่ารับผู้ป่วยที่เป็นแบบคนตั้งคัน
แล้วยิ่งคันแบบว่าอายุคันเยอะด้วยอะไรอย่างนี้
คือเขาก็กลัวว่าจะไปคลอดในโรงพยาบาลสนามเดี๋ยวไม่มี
อันนี้เขาก็เลยใช้วิธีการโอเคกักตัวอยู่ที่บ้านก็ได้
เพราะว่าเขาอาการมีแต่ว่ามันแบบอาจจะไม่ได้รุนแรงมาก

เวลาดมอะไรทานอะไรรสชาติอาหารตอนนี้อาจจะแบบเริ่มรู้สึกดีขึ้น

ทีนี้ก็เลยมีการขอความร่วมมือค่ะ
ทุกโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกฝากคัน
มีแนวทางในการให้บริการการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
สำหรับหญิงตั้งครรภ์ดังนี้

ให้พิจารณาว่าไม่มีข้อห้าม

แล้วก็ผู้รับบริการต้องมีอายุคัน

ส่งตัวหญิงตั้งคันพร้อมแบบคัดกรอง
และใบยินยอมรับบริการ

เพื่อไปรับวัคซีนณจุดที่กำหนดไว้

แจ้งจำนวนหญิงตั้งคันไปที่รับวัคซีน
กรณีวัคซีนไม่เพียงพอให้ทำการนัดหมายกำหนดวันต่อไป อืม
เจ็ด เมื่อหญิงตั้งครรภ์ไปถึงจุดฉีดวัคซีนค่ะ อันนี้ให้เข้าช่องทางพิเศษสำหรับหญิงตั้งครรภ์เลยนะคะ
ที่จุดบริการวัคซีนที่เขาจัดเตรียมเอาไว้แล้วก็สังเกตอาการตามระบบ แปด อือฮึ

โดยแจ้งให้หญิงตั้งคันสังเกตอาการไม่พึงประสงค์
อีกทั้งทุกหน่วยบริการนั้นให้วัคซีนต้องติดตาม
แล้วก็รายงานข้อมูลอาการไม่พึงประสงค์

หลังจากที่ได้รับวัคซีนด้วยว่าเป็นอย่างไร
นะคะ ครับผม นะฮะ เอาละ แน่นอนตอนนี้เราวันนี้น่าจะเป็นวันเคอร์ฟิวเต็มรูปแบบ ครับ
ใช่ไทม์ไลน์น้องแพทย์มาแล้วหมด ไทม์ไลน์แพทย์มาแล้วแต่ขอสักนิดนึงก่อน
คนก็ถามเมื่อวานที่เขาประกาศเพิ่มฉะเชิงเซา อายุทยาชนบุรี

วันนี้ที่ประชุมคอรมอเห็นชอบตามที่สภาพัฒน์
เขาเสนอให้ขยายขอบเขตการบรรเทาช่วยเหลือ
ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัด
ถ้าคุณอยู่ในสามจังหวัดนี้โปรด
โดยให้ความช่วยเหลือแรงงานในระบบประกันก่อน

แล้วก็มาตราสามสิบเก้านะครับแล้วก็มาตราสี่สิบ
เราได้รับการเยียวยากันขอให้คนที่อยู่ในสามจังหวัดนี้

แต่ว่าจำนวนที่จะได้เงินเข้ามาเนี่ยนะคะจริงเท่ากันกับสิบจังหวัดแรก
แต่ว่าจะได้เมื่อไหร่อันนี้ยังไม่ได้มีการเคาะวันออกมา
ส่วนอันแรกที่เป็นสิบจังหวัดแรกเนี่ยนะคะ
ตรการการเยียวยากับเก้ากลุ่มอาชีพ
แล้วก็สิบจังหวัดนั้นเนี่ยนะคะเงินจะออกประมาณวันที่หกสิงหาคม

ก็ไปเช็คกันได้ว่าเราได้สิทธิ์นั้นหรือเปล่านะคะ

ทีนี้ตั้งแต่ที่มีมาเนี่ย

มีการตรวจหาเชื้อเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดนี้มียอดสนับสนุนได้จำนวนรวมถึงเป้าหมายแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น ชุดตรวจ
แต่ยังเดินหน้ารับการสนับสนุนต่อเนื่อง
เพราะว่าชีวิตของประชาชนไม่มีคำว่ารอ

ไทยรัฐกรุ๊ปก็มีแผนที่จะเตรียมส่งมอบชุดตรวจโควิด สิบเก้า
เบื้องต้นล็อตที่สองแล้วนะคะ

ก็สามารถสนับสนุนเข้าร่วมสมทบกันได้นะคะ

ตอนนี้เราจะทำได้หนึ่งแสนห้าหมื่นการตรวจ

จะมีหนังสือพิมพ์ไปส่งตามจังหวัดต่าง

คุณแม่ก็คือสามารถส่งไปได้ทั่ว ทั่วประเทศเลย

คุณสามารถโอนเงินเข้ามาที่บัญชีไทยรัฐ

เราจะเอาเงินไปซื้อชุดตรวจโควิดสิบเก้าเบื้องต้น
ซึ่งณตอนนี้เราได้แสนห้าหมื่นชุดแล้วใช่ไหม

อยู่ที่ว่าวันนี้หลายคนเนี่ยจะช่วยกัน

ที่ทำให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นโครงการไทยรัฐ

เมื่อเรารู้ปุ๊บเราก็จะได้ไปเข้าทำการรักษา

สมมุติอย่างแรกคุณตรวจเจอปุ๊บเนี่ย

ถ้าสมมุติคุณอัดฟ้าทลายโจรส่วนใหญ่นะ
มันไม่ลงปอดเว้ย อืมถูกต้องมด

มันไปยับ ยั้งไม่ให้ แบคทีเรีย มันไปกระจายอาการ จะดี ขึ้น
เพิ่มขึ้นครับนะฮะเขาบอกว่าอย่างน้อย
ให้ทานหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับ
ผมเพราะว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยก็ประมาณสี่สิบกรัม

มายังไทม์ไลน์ อะโอเคฮะ
ขอดูไทม์ไลน์แพทย์นับประพาสักนิดนึง

แต่ละรายการหรือใครจะต้องเริ่ม

เพราะฉะนั้นไล่กันไปเลย

และแน่นอนส่วนใหญ่น้องจะไปทำรายการประจำของน้อง
เพราะฉะนั้นก็จะมีรายการของ

เผ็ดมันบันเทิงช่องแปดหรือเปล่า

เป็นรายการที่ไปทุกวัน
แล้วก็มีแชร์ข่าวสาวสตรองนำของ
ไปให้ชุมชนวัดพญาไกรนะครับ แล้วก็กลับบ้าน ส่วนใหญ่แพทจะเป็นรายการประจำ เพราะแค่สามรายการประจำนางก็หมดวันแล้ว ถูกไหม ฮะ อือฮึอยู่รายการหมดเลย ถูกต้อง อ่าฮะ ใช
ตอนนี้คงไม่มีอีเวนต์ให้ออกเพราะว่าถ้าอย่างนี้ฉันเข้าใจ
วันที่สิบเก้ากรกฎาค่ะ
แจ้งผลนะฮะคืออย่างที่บอกน้องไปก็ใช้เวลาทุกวันนี้ต่อให้คุณเป็นดารายังไงเนี่ย
มันก็ต้องรอเป็นวันนะฮะนี่พบเชื้อตอนเที่ยงครึ่งวันนี้นะครับ
แลบแจ้งผลมาวันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้โอเคเนื่องจากว่าไม่ได้มีอะไรเยอะแยะครับผม
เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นรายการประจำทั้งวันทั้งคืน ใช่
มันเป็นพิธีกรที่ทำรายการประจำช่องวันนั่นคืออันนี้เข้าใจ
ก็คือเช้ากลางวันเย็นเลยนะฮะ
นะฮะ ที่คุยกับพี่แพทย์เมื่อกี้คือเขาก็จะอยู่เนี่ยมาจากช้าจากช่องสาม มาไทยรัฐแล้วก็ไปช่องแปด กลับบ้าน อือฮึ อืม

แล้วก็มีพิเศษหน่อยวันเกิดแพทย์ไปรับรถนิดนึง

นะปุ๊กโกะโทรมาคุณแม่หนูกักตัวก่อนนะ
ไม่ได้ปุ๊กโกะ ปุ๊กโกะนะ
โอเคถ้างั้นมาแชร์ข่าวเสาสตองนะเมนะ
สแตนบายอยู่ไทยรัฐเลยนะ อยู่ไทยรัฐเลย
ท่านผู้ชมวันนี้ ขอนิดนึงมีคนถามมา

ว่าน้องเองจี้อยู่รายการตอนเช้าหรือเปล่า

ทุกวันนี้หนูก็ต้องแบ่งทีมน้องแล้วก็การทำงานไปเพื่อ มีเช้าเย็นเลย
มีเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยต้องกักตัวก็ต้องมีทีมอีกทีมหนึ่งมาทำงานแท
งจี้แองจี้ใช้คำสวยอีกแล้วแองจี้

จริงฉันตื่นกี่โมงมันก็ตื่นเวลา

ต้องสลับแทนน้อง มันจะหลอกให้ฉันตื่นด้วยไง

แน่นอนเราไปกันที่วันนี้เราไปดูบรรยากาศ
การจราจรในกรุงเทพมันเหงาอะ
จริงเกิดเป็นเกิดมาเทศกาลอะไรเราว่าสงกงสงการที่มันโลก
โล่งโอเคนั้นสบายแต่คราวนี้มันเหงา

รายงานบรรยากาศการจราจรบริเวณสี่แยกประทุมวันก่อน

สี่แยกประทุมวันผู้ไม่เคยหลับไหล

หน้าห้างสรรพสินค้ามาบุญคลองนะฮะหลังจากที่สบนี่

ที่ศูนย์บริหารโควิดเนี่ยก็ขอความร่วมมือให้ส่วนราชการ
ขีดความสามารถในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดสิบสามจังหวัดเนี่ย
วันนี้ผลการจราจรครับในช่วงเวลาเร่งด่วนไม่มีรถเลย

ถูกอันนี้ก่อนเข้ารายการเรามาประมาณสักห้าโมงครึ่ง

อันนี้คือภาพตอนห้าโมงครึ่งนะฮะ
โอ้โหปกติห้าโมงครึ่งนี่ไม่เห็นไม่เห็นถนนแล้วนะมีแต่รถทั้งนั้นนะฮะ
โมงครึ่งก่อนที่เข้ารายการเราไม่เกินครึ่งชั่วโมง

เมื่ออาทิตย์ที่ก่อนมีโอกาสได้แบบขับรถแล้วผ่านไปตรงนั้น
โอ้โหคือแบบร้านค้าส่วนใหญ่ก็คือปิดกันเกือบหมดล่ะ

มันก็โล่งแบบว่าช่วงเทศกาลสงการอะไรอย่างนี้

เพราะว่าตอนนี้แบบว่าร้านอาหารที่อยู่ในห้างสรรพสินค้าเอง
เขาก็ปิดไม่ได้มีการเปิดแบบให้บริการในห้างสรรพสินค้า

ก็ต้องอยู่แบบข้างนอกอย่างเดียวอะไรอย่างนี้

อาจจะต้องมาทำในส่วนกลางด้านล่างที่เป็นลานโล่ง
แล้วก็มีคนมารับออเดอร์อะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าอย่างที่ออกไปเนี่ยว่า

แต่ช่วงกลางวันที่มีออกว่าขอ ความร่วมมือ

คือขอให้งดคือถ้าเกิดมีความจำเป็นออกมาได้
ทุกคนก็จำเป็นหมดสิคุณแม่
ก็ไม่หรอกมั้งแต่วันนี้คือเขาก็ไม่ได้ ไม่แต่คือทุกคนให้ความร่วมมือนะเพราะไม่งั้นเนี่ย รถไม่โล่งขนาด คือเขา ไม่เหมือนเคอร์ฟิวถูกไหมคะเคอร์ฟิวคือสามทุ่มถึงตีสี่เนี่ย
ออกไม่ได้เลย ถูกไหมถ้าออกมาโดนจับ ถูกไหมคะแต่เนี่ยตอนกลางวันที่บอกว่าขอให้งด ใช่
คนจะต้องไปร้านสะดวกซื้ออย่างอันนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีเรื่องของการไปฉีดวัคซีน
เมื่อวานก็มีคนโทรศัพท์มาถามเลยว่า
พอมีใช้คำว่างดห้ามออกจากบ้านปุ๊บ
เราจะยังไงดีหลายคนก็จะกังวลว่าไม่ได้ออกมาอะไรอย่างนี้
คือจริงเขาก็ขอความร่วมมือแหละว่า
เอาจริงแต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกเอาอย่างนี้ดีกว่า

ร้านสะดวกซื้อเนี่ยจะปิดประมาณสักตั้งแต่สองทุ่ม

เพราะฉะนั้นไม่ใช่หูแห่กรูกันออกไปเพราะว่าเขายังต้องเปิดซุปเปอร์มาร์เก็ตจะต้
เปิดตลาดกันอยู่เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้คนแห่กันไปแล้วไป
คนยังต้องกินข้าวยังต้องใช้ชีวิตอะอืม เหมือนวันอาทิตย์
ขอดูอีกอาทิตย์นึงถ้าตัวเลขไม่ลดก็ต้องห้ามหมดเลย
เขาพูดถึงขนาดว่าอู่ฮั่นโมเดล
สมมุติเป็นอูฮันโมเดลที่เขาเอามาใช้คือห้ามออกเลย
ได้หรือแม่แม่ทางเอาจริงเมืองไทยกับอู่ฮั่น

หมื่นอะ แน่นอน เธอกลัวตายไหมล่ะ
ก็กลัวแม่จะเอาเอาคุณแม่สมมุติอย่างอู่
อูฮันที่เราเคยดูข่าวหรือไหมคะ
สมมุติอยู่บ้านหมดไม่ว่าจะเป็นอพาร์ทเมนต์คอนโดคอนโด

มียาไปวางไว้ให้เราทำได้เหรอแม่อะงั้น
ก็ไม่รู้ก็อันนี้ก็อยู่ที่รัฐบาลแล้วไง
รัฐบาลอย่าลืมค่าน้ำค่าไฟค่าอินเตอร์เน็ต

ฝากท่านแบบว่าดูให้ด้วยอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แบบประชาชนเขาบอก
เพราะว่าอันนี้มัน work from home ถูกต้องไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
เพราะบางคนถ้าสมมุติเขาอยู่ห้องกันเล็กอย่างนี้
บางทีเราออกไปจากออฟฟิศเราไม่ต้องเปิดแอร์

ทุกวันนี้คุณอยู่ในบ้านร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้
ถูกต้องถ้าอยู่ในบ้านค่าค่านู่นค่านี้มันเพิ่มขึ้นแน่นอน

ถูกเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าฝากรัฐบาลช่วยดูให้ด้วยตรงนี้
ซึ่งวันนี้เราก็ต้องรอว่าถ้าสมมุติเมื่อวานนี้ทางสอบคอเขาพูดแล้วไงว่า

ถ้ายอดเป็นสามหมื่นสิ่งหนึ่งนายกเมื่อวานนายกเขาดูว่ายังไง
นายกเขาตัดสินใจว่าถ้าสมมุติยอดไปสามหมื่น
อาจจะเอาไอ้โมเดลของอู่ฮั่นกลับมาใช้ที่ประเทศไทยกัน

อันนั้นไม่ได้ให้ออกจากบ้านแล้วก็เอารถมาขวาง
ในโซเชียลในทวิตเตอร์ก็มีการบอกว่าหลายบริษัทก็ยังทำงานปกตินะคะ
เมื่อกี้ก็มีคนส่งมาหาบอกว่าเนี่ยบริษัทเราเป็นบริษัทเล็ก

หลายคนก็มองว่าความจำเป็นอย่างคนบอกว่าอย่างกรณีที่บอกว่า
เรื่องของพาหมาไปหาหมอก็ได้นะออกได้อย่างเงี้ย
คุณแม่สมมุติหนูก็เอาหมาใส่ในรถละตัวหนึ่ง

วันนี้คนไทยอะอันนี้พูดกันจริงเลยนะไม่ได้โลกสวยนะ
คนไทยเป็นคนที่รับผิดชอบสูงนะเว้ยตั้งแต่ใส่หน้ากาก
ขอความขอขอขอความ เพราะเรากลัวตาย
ถึงบอกว่าวันนี้ไม่ต้องรอใครช่วย

ถูกต้องแม้กระทั่งวันนี้เรารู้กันเอง

ถ้าสมมุติไปกักตุลอาหารคนเขาก็ทำได้นะ
แต่วันนี้กลับกลายเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตโล่ง

วันอาทิตย์อะอะไรยังไม่ชัดเจนรู้แต่ว่าจะล็อกดาวน์
จะล็อกดาวน์จะล็อกดาวน์ ถูกต้องไหมฮะ คนน่ะแห่กันไปปุ๊บ เตรียมตัวไว้ก่อน
เมื่อประกาศออกมาตู้มโอเคนะ
เราขอความร่วมมือนะคนกลับไม่มี

เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันก็เลยทำให้เราได้รู้เหมือนกันว่าเฮ้ย
คนไทยให้ความร่วมมือเต็มที่แล้ว

ตัวเลขที่มันยอดสูงขึ้นสูงขึ้นทุกวันแบบนี้
ใครอยากตายเพราะวันนี้ต่อให้คุณรวยยังไงอะ
ให้รวยแบบมีประกันยังไงก็แล้วแต่นะ

ใช่แล้วตอนนี้แม้กระทั่งการแบบว่าไปเช็คโควิดเอง

เพราะว่าต้องแบบว่าไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลหรืออะไรอย่างนี้บางคนไปรอตั้งแต่เช้าอะค่ะ

ทุ่มครึ่งเขาบอกว่าเนี่ยจะเคอร์ฟิลล์แล้วพี่ยังไม่ได้กลับบ้านเลย

ในขณะที่ตัวเองเป็นโควิดแล้วด้วยนะคะ
แต่คือต้องไปเราไปโรงพยาบาลแล้วเข้าคิว
แล้วบางทีร้องแต่เช้าบางทีข้าวไม่ได้ทาน

มันก็กลายเป็นว่าวงจรมันก็จะวนอยู่อย่างนั้น
เขาก็จะกังวลว่ามันจะแพร่ไปที่คนอื่นหรือเปล่า
ในขณะที่เขาเป็นแล้วแต่ว่า รถที่เขาจะต้องไปรักษาที่โรงพยาบาล
บางทีเขาก็ไม่มีแล้วเขาจะต้องนั่งรถสาธารณะไปเหรอ

มาตรการต่างเหล่านี้มันก็อาจจะต้องแบบ มีลงมาช่วยอะ ลงมาช่วยอะ มาช่วยมันถึงตัว
เอาอย่างนี้ขออนุญาตเล่าอย่างนี้แล้วกัน
เราเกิดมาเมื่อก่อนอู้ถ้าเมนแตก

เราสรุปกันง่ายอย่างนี้นะแองจี้
คอนเทนเนอร์เคยเกิดมาแล้วเคยแบบว่า

วันนี้คอนเทนเนอร์เตรียมเก็บศพแล้วนะฮะ
เมนก็เผาไม่ทันแล้วนะพระพร้อมวัดพร้อมเมนพร้อมจริงตอนนี้
ปรากฏว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเมื่อวานนี้
คือเขาเอาศพญาติเขาไปส่ง ไปส่งที่เมน
ก็คือทั่วไปก็ต้องรีบเผาเลยถูกต้องไหม ถูกต้อง
ปรากฏว่าในขณะที่กำลังเผาศพญาติตายด้วยตายต่อเลย

โอ้โห ป้าอยู่แถวนั้นก็เผาไปด้วยกันเลย

หรือตอนนี้สิ่งหนึ่งที่จะต้องมาช่วย

อย่ามีพวกฉวยโอกาสที่แบบเอาถุงใส่ศพเจ็ดพันแปดพันอะไรมาอย่างนี้
วันนั้นคือดูคุณภาคภูมิเล่าเนี่ยเฮ้ย
เข้าใจว่าตามวัดวันนี้น้ำมันที่ใช้แบบว่าเผาศพก็ไม่พอ

บางคนถ้าสมมุติถุงใส่ศพตัวนี้อย่าไปเอาเปรียบเขาเลย
เราทำอาหารอาหารแห้งตอนนี้กลายเป็นแบบปัญหาถุงใส่ศพ
ถูกโดยเพราะบางวัดเนี่ยนะฮะเจ้าวาดเนี่ยเขาออกมาบอกเองว่า
ถ้าแบบผู้ป่วยเนี่ยนำน้ำมันมาเองได้ก็จะดีมาก

ใช่เพราะว่าหนึ่งศพเนี่ยก็ใช้ประมาณหกสิบลิตรนะครับ

เผาเนี่ยตั้งแต่เช้าจดมืดเลยนะมดยี่สิบสี่ชั่วโมง

กรณีนี้ล็อกดาวน์รู้แล้วต้องเตรียมตัวเองแล้ว

วันนี้อนุทินคุณอนุทินเขาก็พูดแล้วว่าเดี๋ยวมีเนี่ย เอ็ม ไอ
ถ้าวัคซีนไม่มามันก็ควบคุมไม่ได้นะแม่มันก็ไปเรื่อยนะ

แต่คราวนี้เราไฟเซอร์สรุปเราจ่ายเงินหรือฟรีวะ
ก็คือมีทั้งที่อเมริกา

หมายถึงว่าประชาชนทั่วไปจะมีโอกาสได้ฉีดไฟเซอร์ฟรีหรือเปล่า

ตามที่แบบว่ามีออกมาเนี่ย
คือไฟเซอร์อยู่ในอันที่ประชาชนจะได้ฉีดฟรี

แต่ถ้าเป็นโมเดอร์น่าเนี่ยอันนี้จ่ายเงิน
เพราะฉะนั้นคนก็จะได้เข้าถึงไฟเซอร์มากขึ้น
ซึ่งคุณอนุทินเขาบอกว่าวันนี้จบหมดแล้ว
ก็มีการแถลงข่าวหมดแล้วกระทรวงสาธารณสุข

มีการสั่งซื้อไปแล้วห้าสิบล้านโดส ครับ

ไตรมาสสี่ก็คืออีกไม่เป็นไรหรอก
อันนี้เราก็เดินมาถึงนี่แล้วเดินทางมาถึงนี่แล้ว หนึ่งล้านห้าแสน

จะมาถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมโดยประมาณนะคะ

ก็เดี๋ยวเรารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไง
อย่างที่อเมริกาเองตอนนี้ในหลายรัฐที่เขาไม่ได้ฉีดวัคซีน
มันก็เริ่มกลับมาติดเชื้อกันเยอะขึ้น
ถ้าเห็น สัดส่วน จะ ชัดเจนมาก เลยว่าโอ้แอลเอ เยอะมากไหมตอนเนี้ย
ในกลุ่มคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ย
ติดโควิดกันเยอะมากแม้กระทั่งที่สหรัฐอเมริกาเอง
ก็คือยอดติดเชื้อตอนนี้เขาก็พุ่งขึ้น
เหมือนกันดังนั้นวัคซีนเป็นสิ่งที่แบบว่ามันก็ สำคัญมากๆเนาะ
และต้องเข็มที่สามด้วยคำถามถึงตอนนี้

ไอ้วัคซีนเข็มที่สามเอาเข็มสามนะเมจะต้องจ่ายเงินเอง

เข็มที่สามรัฐบาลจะออกให้

ยังไม่ได้กันเลย คนยังไม่ได้ฉีดอีกมากมายใช้คำ
คนก็ถามอีกโมเดอร์น่ากับไฟเซอร์ไหนมาก่อนกัน

ทางรัฐมนตรีเขาก็ตอบว่าเขาจะจำกัดการส่งออก

รัฐมนตรีช่วยก็ออกมาพูดแล้วว่าเฮ้ยมันไม่สามารถผลิตทัน
แล้วก็มันถึงมีเรื่องของเอกสารลงเอกสารลับออกมาไง
อันนั้นก็ต้องไปอ่านกันเองเดี๋ยวคุณภาคภูมิก็เล่าให้ฟัง

คุณภาคภูมิก็คุณแม่ส่งต่อคุณภาคภูมิ

ไม่มีค่ะเล่าเรื่องลูกเพชรอะไร

เพชรตาแมวนู่นเมื่อวานอยู่เพชรตาแมวชั่วโมงนึง

พี่อุ๋ยนี่สะดุ้งรายวันไม่ต้องห่วงครับผม
ก็ต้องเล่าไล่เดียงมาสิว่าแอสต้าเซเนกาที่โอเค
รัฐมนตรีช่วยออกมาพูดว่าโอเคล่ะเราขอโทษนะ
จากสิ้นปีมันไม่ทันจะต้องไปพฤษภาคมปีหน้า

ก็เริ่มมีเอกสารลับหลุดออกมาหลุดออกมาหลุดออก
มาว่าอ้าวเหรอมันไปไหนหมด
ก็เป็นเอกสารที่แบบไม่ตรงกัน

ถ้ามันหลุดออกมามันจะรับได้ไงแม่ถ้ามันหลุดออกมา

ถูกต้องไหมล่ะเวลาข่าวฉันก็อ่านจากข่าวเหมือนเธอนั่นแหละ ดู เออ

กลัวเขาว่าอ่านจากข่าวในห้องเราพูดไปจริงจังนี่
คนนั้นโทรมาเล่าให้ฉันฟังฉันโทรไปหาคนนี้
มีทุกชื่อมือถือเนี่ยถ้ามือถือหาย
คือคนทั้งประเทศเนี่ยโทรหาพี่มดได้หมด

ก็คือมีการไล่เลียงออกมาเยอะมากจริงตั้งแต่แบบว่า
ตั้งแต่มีการดิวกันตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรยังไงมาบ้าง
จนถึงแบบปัจจุบันนี้มันมีแบบข้อมูลเอกสารอะไรออกมา

แต่ในขณะเดียวกันพ่อค้าแม่ค้าวินรถ
จักรยานยนต์รับจ้างเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

แต่พวกตนไม่ใช่พนักงานที่มีเงินเดือน

เขาจะไปเอาเงินชดเชยที่ไหนเขาถามอย่างนี้เลย ใช่
อย่างอื่นไปเลี้ยงดูครอบครัวค่าน้ำ

แค่ค่าเทอมสรุปแล้วอะ
เรียนออนไลน์อะสรุปฟรีหรือไม่ฟรีอะ
ก็บางโรงเรียนเหมือนกันมด อืม รัฐมนตรี

ค่าไฟถูกไหมค่าไฟค่าน้ำ
ก็บอกว่ามีแต่จะช่วย อีกอันค่าที่กำลังวุ่นวายกันตอนนี้คุณแม่

นี้ไม่ใช่แต่รู้สึกจะเป็นนโยบายจากรัฐบาลมาเลย

ว่าอย่างนี้มันจะเป็นช่องทางให้คนรวยหรือเปล่า
บางทีถ้าสมมุติเอาโครงการพักชำระหนี้

ก็มันตกอยู่แล้วไหมวันนี้ มันล็อกดาวน์มันจะไม่
ศิระยังนอนลงศพได้เลย

ซ้อมตาย นางรันทรูตาย เออ

คือเขาบอกการออกมาเรียกร้องให้กับประชาชน
เพราะเขาไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดอยู่อีกนานหรือเปล่านะ
เขาว่าอย่างนั้นจะมีชีวิตรอดหรือตายเขาบอก
สิ่งที่เขามาเรียกร้องเนี่ยเขาไม่รู้จะมีชีวิตรอดหรือตาย
โดยไม่ได้สั่งลาคนใกล้ชิดเมื่อใด
เนื่องจากประชาชนไม่สามารถเข้าถึงการรักษาของระบบสาธารณสุขได้เลย
เอ๊ะคุณศิระ อ๋อคุณศิระวันนี้คุณเป็นฝ่ายรัฐบาล
คุณยังออกมาพูดอย่างนี้เลยว่าประชาชนไม่สามารถเข้าถึงรับการรักษา
ของระบบสาธารณสุขได้เลยทั้งที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานตามกฎหมายรัฐธรรมนูล
ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นอธิบดีกรมควบคุมโรค
และทุกคนที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบ
ถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ต้องสั่งเปลี่ยนตัวนะครับ
ให้บุคคลที่มีความรู้ความสามารถมาทำหน้าที่แทน
อันนี้คือคนของฝากภาครัฐบาลออกมาพูดอย่างนี้นะครับ

มีคนที่มีความรู้ความสามารถอยู่มากเช่นกรมควบคุมโรคเป็นคนทำสัญญาซื้อ
ต้องไปดูว่าใครเป็นประธานบอร์ดโอ้โห อันนี้รัฐบาลฟาดกันเองเหรอฮะ
แล้วก็คนที่เป็นบอร์ดนามสกุลดังหรือนักการเมืองทั้งนั้นเลยหรือเปล่า
นี่แหละคือต้นต่อของปัญหาวัคซีนอยากรู้คำตอบไหมนี่ไงศิระลงนอนนอนศพ
โรงศพ คุณแม่แก้เคล็ดหรือเปล่าบางสกุลเป็นสกุลตายหรือเปล่า
บอกว่าเนี่ยเขาถึงบอกว่าเอาล่ะอย่างที่บอกว่า ทั้งหมดต้องไปดูว่าประธานบอร์ด
แล้วก็คนที่เป็นบอร์ดนามสกุลดังมีนามสกุลนักการเมืองอยู่หรือเปล่า
นี่แหละคือต้นต่อของปัญหาวัคซีน
เพราะคนที่มีกำลังทรัพย์พร้อมที่จะควักเงินเพื่อซื้อวัคซีนเนี่ย

ท่านไหวไหม ท่านสามารถจะทำงานชิ้นนี้ ให้ประชาชนให้ประเทศชาติผ่านพ้นวิกฤตโควิดได้หรือไม่
ถ้าไม่ไหวท่านพักเถอะ

ฟ้าทลายโจรเขาถึงบอกว่า ตัวเลขในเรือนจำที่ลดลดลดลดอะ เพราะฟ้าทลายโจรครับ

ยี่สิบ เออเขาบอกฟ้าทลายโจรตอนนี้ขาดตลาดอีกแล้วตอนนี้

แม่บอกว่ามาช้าไปแม่ค้ามาถามหาซื้อเพิ่งถอนเมื่อวานทิ้งเมื่อวาน
ขาดตลาดแล้วเรียบร้อย กระชายขาวด้วยเรียบร้อยขาดตลาดแล้วเรียบร้อย
กราคา กระชายขาวราคาขึ้นสูงมาก กระชายขาวตอนนี้รู้สึกจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อกิโล
ฟ้าทลายโจรอะรับซื้อเจ็ดสิบตอนนี้ขายร้อยเก้าเก้าเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเก้า โอ้แม่ นะ
แน่นอนวันนี้ที่จริงจะต้องมาเล่าเรื่องผอ.ก๊อฟเดี๋ยวกลับมาเล่าวันที่คุณได้เล่าได้เล่า ฉันจะไม่พูดเยอะ ผอก๊อฟแน่นอนฮะใช่ครับผมเดี๋ยวช่วงหน้าผอก๊อฟมาแน่นอน ฮะช่วงหน้า สักครู่เดียวครับ เพราะอะไรคุณ ภาคภูมิเราพูดต่อ เดี๋ยวเราต้องดูแต่ละสถาบันการเงินอย่างออมสินธนาคารออมสินเขาออกมาพักหนี้ให้แล้วนะครึ่งปีแต่รายอืมอืมค่ะ
ละไม่เกินสองแสนบาท ถ้าสมมติคุณมีหนี้กับเออออมสินอยู่เนี่ยราย ครับ
ละไม่เกินสองแสนบาทพักทั้งต้นทั้งดอกนะฮะ แล้วก็ช่วยลูกค้าทั้งหมดเราบอกออมสินอย่างเดียวเนี่ยเกือบแปดแสนรายแล้ว นะครับยกเว้น อือฮึ ใช่ครับ ผม
เขาจะมีข้อยกเว้นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจเริ่มกรกฎาคมธกสมา ช่วยยังไงแล้ว ถูกแล้วก็รวมถึงธนาคารธกสด้วย ก็ คือช่วยเรื่องบ้านนี่แหละผ่อนชำระบ้านนี่แหละอ่าช่วงนี้เริ่ม ก่อน
ช่วงกับคนขอความช่วยเหลือมาเยอะเลย
อยากให้คุณแม่มดดำพูดให้หน่อยค่ะว่า
หอพักไม่ได้ลดเลยค่ะเพราะลดแต่ตามบ้าน

รัฐบาลลืมไปไงว่าล็อกดาวน์ครั้งนี้

แล้วฉันถามว่าอีกห้าพันที่ฉันอ่านข่าวล่ะ

ก็นี่ไงถึงบอกว่ารัฐมนตรีจะต้องออกมาพูดแล้วไงรัฐมนตรี

สรุปแล้วลูกที่เรียนออนไลน์กันเนี่ย

แต่รู้สึกครั้งหนึ่งรัฐมนตรีออกมาพูดแล้ว

เราเคยมีพูดเรื่องนี้กันไปรอบนึงแล้วก็เงียบหายไป
ต้องรอรัฐมนตรีออกมาพูดว่าสรุปแล้วค่าเทอมจะเป็นยังไง

ค่าเทอมซึ่งมันเป็นภาระของพ่อแม่

เดี๋ยวให้คุณแม่มดดำคอให้ค่ะ

คุณแม่หนักแน่ดังหินผ่าก็ไม่จะกลัวอะไร

เลย อืมเป็นกระเทยต้องอดทนสิบล้อชนต้องไม่ตายแม่ ใช่
ถูกเอาไปพอก๊อฟหน่อยครับผม
สารอุทธรพิพากษายืนประหารชีวิตผอก๊อฟนะครับ
ฆ่าชิงทองสามศพที่ลบบุรีนั่นเองนะครับ
วันนี้ครับสารได้อ่านคำพิพากษานะครับ
ในคดีที่พนักงานอายการนะครับและผู้เสียหายเจ็ดคนเนี่ย
เข้าร่วมเป็นโจทยื่นฟ้องนายประสิทธิชัยนะครับ
เขาแก้วหรือว่าพอก๊อฟเป็นจำเลยฐานฆ่าผู้อื่นนะฮะ
เพื่อความสะดวกนะครับในการเตรียมการกระทำความผิดอย่างอื่น
แล้วก็เพื่อหลบหนีนะครับพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
มีอุปกรณ์จัดจุดรับปัจจัยที่เจ้าพนักงานไม่สามารถอนุญาตให้มีนะครับ
แล้วก็ข้อหาชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยใช้ยานพาหนะนะครับ
คดีนี้เนี่ยสารชั้นต้นพิพากษาเมื่อเดือนสิงหาคมปีหกสามนะครับ
จำเลยมีความผิดตามฟ้องเป็นการกระทำกรรมเดียวนะครับ
ผิดกฎหมายหลายบทลงโทษให้ประหารชีวิตครับ
จำเลยได้ยื่นอุทธรณ์ขอให้ลดโทษซึ่งก่อนหน้านี้จำเลยได้ชดใช้เงินบางส่วนให้กับผู้เสียหายนะครับ
เพื่อบรรเทาผลร้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาส่วนแพ่งนะครับ
ให้จำเลยใช้ค่าสินใหม่ทดแทนตามที่โจทย์เนี่ยเรียกร้องนั่นเอง
ล่าสุดครับศาลอุทธรณ์พิพากษา
ว่าแม้จำเลยจะได้พยายามบรรเทาผลร้าย
ด้วยการมอบเงินค่าเสียหายให้แก่ผู้ได้รับความเสียหายจากคดีนี้นะครับ

เป็นการกระทำที่ทารุณแล้วก็โหดร้ายนะครับ
ขัดต่อหลักความสงบแล้วก็ไร้มนุษยธรรมนะครับ
อีกครั้งเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงที่ศาลล่างเนี่ยพิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลย
อุทธรณ์เห็นพ้องด้วยอุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้นนะครับ
จึงพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะครับ
ส่วนค่าสินใหม่ทดแทนที่ผู้เสียหายเรียกร้องมานั้น
เห็นว่าในระหว่างพิจารณาเนี่ยในชั้นศาลอุทธรณ์ได้มีการแก้ไขผลนะครับผม
ดอกเบี้ยผิดนัดจากร้อยละ เจ็ดจุดห้า เป็นร้อยละสามนะครับ
แล้วก็บวกอีกได้ไม่เกินร้อยละสองนะครับ
พิพากษาให้ค่าเสียหายที่เป็นส่วนดอกเบี้ย

นอกจากนั้นก็พิพากษาไปตามเดิมครับตามศาลชั้นต้นนั่นเองฮะ

เนี่ยมีแฟนส่งมาเรื่อยนะข้อความส่งมาหาเรานี่

บอกว่าอยู่ปักทงชัยวัคซีนยังไม่ได้ฉีดสักเข็มเลย

ชาวสระบุรีหมอหมอชาวสระบุรีบอกว่าตอนนี้โรงพยาบาลสระบุรีล้น

บุรีล้นแล้วเขาบอกว่าโคราชตอนนี้โรงพยาบาลล้นแล้ว

แล้วก็สิ่งหนึ่งถ้าสมมุติมีโอกาสใครช่วยกันได้ตอนนี้

วันนี้ถ้าสมมุติคุณมีโอกาสส่งไปให้ตามจังหวัดต่างกรุงเทพอะ

แต่ถ้ามุติต่างจังหวัดวันนี้หมอบุคลากรจากการแพทย์ไม่มีเลย

ทางไทยรัฐทีวีของเราที่ตอนนี้กำลังรวบรวมกันเนี่ย
เราก็จะส่งไปให้กับตามโรงพยาบาลตามถิ่นธุรการดานทั้งหมดเลย

ตอนนี้ออกไปรอบนอกต่างจังหวัดเนี่ย
เพื่อนฉันไปต้องไปใช้เรียนจบหมอต้องไปใช้ทุนหมอกันไง
บอกโอ้ยอีมดส่วนใหญ่เพื่อนเป็นกระเทยไงเธอ
ก็จะไปอยู่ต่างจังหวัดไม่มีเลย
อีนี่ไม่มีแต่ก็พูดกับอีนี่

คือกลับจากกรุงเทพแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็กระจายนะครับผม

นี่นี่ลุงพลวันนี้ลุงพล

กับป้าแตนเนี่ยคือสารมุกดาหารเขาออกหมายจับคดีน้องชมพู่สามข้อหาถูกต้องไหม
เรารู้กันอยู่แล้วหนึ่งมีพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปจากพ่อแม่เขา
ปราศจากเหตุอันควรสองทอดทิ้งให้เด็กอายุไม่เกินห้าเก้าปีเนี่ย
เพื่อให้เด็กนั้นพ้นจากไปเสียจากตนอะไรอะโอเคข้อหามันก็อ่านไป
เนี่ยต่อมาเมื่อวันที่สองตำรวจได้ทำการเข้าจับกลุ่มที่บ้าน ของลุงพล
แต่ปรากฏลุงพลไม่อยู่บ้านทำให้ตำรวจไม่สามารถเข้าไปตรวจค้นได้
วันนี้ครับตำรวจจึงต้องทำการเข้าไปตรวจค้นตามขั้นต้นของกฎหมาย
เนื่องจากลุงพลเนี่ยณตอนนี้ก็คือผู้ต้องหาถูกต้องไหมครับ

วันนี้ตำรวจก็เลยยึดโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องของลุงพล
ไปตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการต่อไป
โดยจะมีสรุปส่งสำนวนส่งฟ้อง

เดี๋ยวนี้มีรั้วมีเรือแล้วเนาะ
มีพื้นที่นะบริเวณรอบจำกัดเนาะตรงนี้

ถูกต้องนะครับ แล้วก็บอกว่าโอ้โห ขอเข็มแรกกันก่อน มาต่อแล้วแม่แม่มดดำพูดให้หน่อยค่ะ
ค่าเช่าตึกก็ไม่ลดเลยค่ะแม่ตึกแถวแถวบ้านราคาแพงมากเลยค่ะ

ฉันไปเยาวราชก็ฉันบอกแล้วไงฉันไปเยาวราชมาไปซื้อยาจีนอะ
ไปซื้อยาจีนอะก็ไปแวะไอ้ร้านพรมัย
เขาบอกโอ๊ยเนี่ยพี่หนูแบบว่า
เขาบอกเออช่างมันเถอะเบ้นแกยังมีเก็บอีกเยอะ

เขาเพิ่งขายได้พันร้านครัวละมัยที่แบบว่า
นึกออกมาที่เมื่อก่อนเลยต้องไปต่อคิวกินกัน
ปรากฏว่าตอนที่เขาขายดีเขาก็รับพนักงานไว้เยอะ
อ่าใช่

จริงแต่รายได้จากที่เคยวันละเป็นหมื่น

บางทีก็ผู้เช่าทั้งหลายก็คือผู้ให้เช่าก็ต้องขอความ
ผู้ชมส่งมาเรื่องของธนาคารที่อยู่ในห้าง
แบงค์หยุดทีนี้แบงค์ข้างนอกคนเพียบเลย
คุณผู้ชมก็บอกว่าอันนี้อันตรายกว่าหรือเปล่าอีก

แต่หมายถึงว่าเออโอเคละทุกวันโอน
กรรมบางอย่าง ธุรกรรมบางอย่างมันไม่ได้ มันต้องไปที่นู่นไง
แต่ธนาคารใหญ่ยังเปิดนะฮะ
แต่ถ้าสมมุติในในห้างสรรพสินค้าในอะไร
เนื่องจากคำสั่งคือห้างสรรพสินค้าปิดหมด

ห้างสรรพสินค้าเนี่ยปิดหมดเลยถ้าสมมติคุณเข้าไปที่เซ็นทรัลเอาง่าย

ร้านขายยาเท่านั้นเอง เนาะแล้วก็จะปิดเร็วพอสมควร ถูกต้อง นะครับนะฮ
รถไฟฟ้าพร้อมพงโล่งมากนะครับแต่ว่าไม่อยากลงพร้อมเธอนะฮะ

กยศไม่พักเดี๋ยวคงพัก
เฮ้ยไปถามภาคภูมิ

พี่ภาคภูมิก็จะบอกว่าถามพี่ก็ไม่ได้

พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ล่าสุดเนี่ยพี่ภาคภูมิมานั่งตรงนี้แล้ว
ดูนะรายการนี้เตรียมสคริปต์ให้ฉันสี่แผ่น
แต่คำถามมาเนี่ยเหมือนจะฉันต้องมีความรู้ประมาณสักแบบว่าเล่มหนึ่งอะ
ช่วงข่าวใส่ไข่ใส่ใจคนดู
พี่มดดำไปซื้อยาจีนร้านไหนคะ
จีนไงมันจะมีร้านยาขายยาจีน

มันจะมียาจีนอันหนึ่งที่กินแล้วอะ

ตรงนี้ที่เขาบอกว่าคนคนคนจริงไม่มันเป็นมันเป็นแคปซูลเขาบอกใน คนที่แบบ

มันที่ประเทศจีนเขาให้กินตอนเวลาถ้ามุติเป็นโควิด

ใช่ใช่นั่นแหละฉันไปหาซื้อร้าน
สีขาวฟ้า ใช่เขาบอกอันนั้นน่ะดีกันไม่ดี
ยาจีนขายแพงมากคุณแม่ที่เขาแบบที่บอกช่วยเรื่องอันนี้ได้อะ
แต่อันนั้นกินเขาบอกว่าถ้าสมมุติเรามีโอกาสสัมผัสให้กินเผื่อไว้เลย
ใช่มันมีตัวนี้ในตลาดของแม่ถูก

ขนาน ใช่เขาบอกเออใช่ก็ถึงนี่คือตอนอู่ฮั่นใช้ยาตัวเนี้ย ถูกนะฮะ เอายังไงเธอเบรกไหมอะ แช่เบรกเช้าเช้าอ่านข่าว เบรกแล้วกัน อ๋อเดี๋ยวหน้าช่วงหน้าครับผม ผมนี่คือข่าว
ข่าวช่วงนี้จะอ่านช่วงหน้าสองข่าวแล้วครับ ถ้ามาดำมาอ่านข่าวเช้าจะมีคนดูป่ะฮะ
มี จะมีป่ะ จะมีไหม รถเมล์เธอมาใช่ไหม เขามีคนดูอยู่แล้ว

ถูกนี่คุณนิดไลน์มาหาพี่เหมือนกันบอกไม่ต้องมานะชาวอะ โอเค
ครับผม ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงสักอีกสองสาม

เมื่อชาวเน็ตบอกว่าน้องขวัญอุตสามณีครับผม

จมูกสวยอยู่แล้วเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวครับที่
โลดแล่นอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กสำหรับน้องขวัญอุสามณีนะครับ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้ปล่อยคลิปนะครับ
มีคนถามว่าใช่ทำไมชอบแต่งหน้า

อือ ฮึ พอดี แต่งที่ขาแล้วไม่มีใครเห็นนะคะ

จมูกไม่ได้ทำแน่นอนเพราะจมูกมีเด็ก

เออเดี๋ยวฝ่ายชายเขาออกมาพูดแล้วล่ะเร็วนี้แหละขอ

ตอนนี้หลานสองเดือนติดโควิดไม่มีหน่วยงานไหนรับเลย
นี่อันนี้อันนี้รถเมย์เคยเช็คไปตามโรงพยาบาลค่ะคือ

ที่มีแบบว่าแพทย์ที่เป็นแพทย์เกี่ยวกับเด็ก

ด้วยดังนั้นหลายโรงพยาบาลไม่มี
ไม่มีคุณหมอทางด้านนี้ที่อยู่คอยดูแลเด็ก
บางที่บางโรงพยาบาลเขาก็เลยไม่ได้รับเคสเด็กไป

ตอนนี้เขาถ้าสมมุติใครมีความรู้ช่วยส่งมาหน่อยนะครับ

ป้าตือ ป้าตือดูรายการนี้ทุกวันป้าตือช่วยดูหน่อยเคสเนี้ย
เคสเด็กสองเดือน โรงพยาบาลเด็กเลยนะ
ยาบาลเด็กจะต้องไปที่ไหนอะเดี๋ยวเราอ่านข่าวก่อน
แล้วเดี๋ยวรถเมย์ลองเปิดข้อมูลว่าเด็กโรงพยาบาลเด็กจะไปติดต่อที่ไหนนะ

อันนี้ภาค ภูมิตอบไม่ได้ฮะ นะฮะ เอ้า นะฮะ ฮะ ครับผม
กลับมากันที่การฉีดวัคซีนโควิดไอ้ปิงปอง ไอ้ปองเนี่ย อ่าฮะ

อย่างที่บอกว่าเมื่อฉีดครบสองโดสปุ๊
ก็ต้องแบบไปดูว่าภูมิเราขึ้นหรือ

นี่ดูทำท่าสิหน้าตบมา ตกใจ ท่านี้คือ
เป็นเวลาเกือบหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยเมื่อเข้าไปตรวจปุ๊บนะ

สิบ โอ้โห อี บ้าอีปอง โอ้ โห
มึงเสี่ยงมากเลยนะถ้าร้อยห้าสิบเนี่ย
นี่น้องเล่าว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังเสียงหน่อยสิ

พันหนึ่งหรือแบบหลักร้อยก็มี
เดี๋ยวรอหมอโทรมาจ้าว่าของฉันได้เท่าไหร่เนี่ย ออกมาแล้วจ้า ผู้คนทายเท่าไหร่ เออนี่ เออ
ร้อยห้าสิบจ้า กันผีได้ไหม

อะไรเลยเหรอ มัน อืม

ออกมาบอกว่าปอมก็บอกกันผีได้ไหม
อะไรได้ไหมเอ่ยอยากฉีดไฟเซอร์หรืออะไรที่ทำให้ฉันเป็นอิสระ
ชีวิตวัยรุ่นมันควรหดหู่แบบนี้เหรอ นี่ อืม นะฮะก็แล้วแต่ภูมิแล้วแต่ตัวบุคคลด้วย
นะฮะอย่างเวฟกับบุ้งก็ออกมาก็ หลักสิบอะ หลักสิบก็มีเนาะแม่คุณฮาน่าเท่าไหร่นะ
คุณฮาน่าของคุณฮิวโก้อะหลักสิบอย่างเว็บไปตรวจภูมิอย่างเงี้ย
ฉีดมาแล้วสองเข็มเงี้ยเวฟบอกถามโทร นี่เขามีมีเด็กแรกเกิดต้องรอดนะ
ที่เขามีโครงการจัดซื้ออุปกรณ์สำหรับทารกแรกเกิดอะค่ะโรงพยาบาลเด็กอันนี้อาจจะต้องลองติดต่อไปดูว่าเป็นยังไงเนาะ
ใช่เดี๋ยว โรงพยาบาลเด็ก เด็กแรกเกิดต้องรอดเนี่ยค่ะเขา มีเบอร์ไหมน้องรถเมย์
เอ่อของที่โรงพยาบาลเด็กลองติดต่อไปดูก็ได้ค่ะอันเนี้ย แต่อันนี้พอดีเขาอันนี้เขารับเป็นบริจาคสำหรับอุปกรณ์นะพี่เมย์

ต้องลองเช็คไปว่าสำหรับแบบว่าเป็นเคสเด็กที่เข้ารับการรักษาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ตอน

อันนี้เป็นโครงการที่จัดซื้ออุปกรณ์
สำหรับทารกแรกเกิดที่แม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แต่ในกรณีนี้เขาเป็นแบบว่า
มีทารกอยู่แล้วแล้วทารกติดเชื้อไง
ต้องดูว่าจะต้องทำยังไงเนาะเดี๋ยวเราต้องช่วยหาข้อมูลให้
เด็กหนึ่งเดือนที่ในเมืองนอกในเมืองไทยก็มีแล้วแม่เน
จริงตอนแรกคิดว่าเด็กไม่มีวันติดโควิดเห็นไหมล่ะ
วันนี้กลายเป็นเด็กติดโควิดไปแล้วอะ
คนบอกว่าอยากจ้างมางานบวชต้องจ่ายค่าตัวเท่าไหร่
กี่ร้อยล้าน น้อง เป็นร้อยล้าน ดูสิ วะ อ้าว
สำหรับสี่สาวนะคะเกอร์กรุ๊ปชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้
ล่าสุดผู้ใช้บัญชีติ๊กต๊อกรายหนึ่งค่ะ
เขาก็มีการแบบว่าตอบคำถามแฟนคลับ
มาโชว์งานบวชเนี่ย ต้องทำยังไงไปถามแบบนี้ บ้า
ซึ่งแน่นอนว่าการจะจ้างวงระดับโลกเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะว่าจะต้องได้รับการพิจารณาจากทางค่ายด้วยนะคะ
แล้วก็ราคาค่าตัวของแต่ละคนก็แพงมาก
จ้างทั้งวงคงต้องมีเงินเรียกว่ามหาศาล

มหาศาลจริง ร้อยล้านนะมดเป็นร้อยล้าน
พอหรือเปล่า ถูกนะครับผม

โพสต์รูปในไอจีเขาก็ได้เป็น

ใช่นะฮะแม่น้ำหนึ่งความหวังของคนเล่นหวย

ผมเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งครับประกาศงดจุดทูปปู่หนึ่งงวดนะครับ
แย้มแจกสองเลขพอดราม่าโดนด่านะครับ
นี้ครับแม่น้ำหนึ่งนะไอดอลคนดังนะฮะ
ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงกระแสดราม่า
ใบ้เลขว่าก่อนหน้านี้มีคนถูกรางวัลมาแล้ว
หลายงวดกระทั่งมีปัญหาในสองงวดที่ผ่านมา
อยากจะอธิบายว่าหลังมีผู้ใหญ่ที่เคารพมาพูดคุยด้วย
ถึงตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ถูกใจใครต้องขอโทษ
แต่เราทำที่สุดได้แค่นี้
เพราะเราต้องดูแลลูกค้าของน้ำหนึ่งด้วยนะครับ

แต่แนวทางจะให้แค่สองตัว
แล้วก็รอบเดียวเท่านั้นโดยจะปล่อยทีละตัวนะครับผม
คืนนี้เนี่ยจะปล่อยให้หนึ่งตัวก่อนนะครับ
อันนี้หวยไม่ใช่ลูกหมานะฮะจากนั้นเนี่ยจะหยุด จะหยุดจุดทูบ

เพราะว่าอยากลองว่าถ้าไม่มีเลขของหนึ่งเนี่ยไปขึ้นในกระดาษเนี่ย

และจะดูว่าเลขที่บ้านเลขลงศพหรือเลขดังเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วแม่น้ำหนึ่งก็ออกมาบอกว่า
ของงดจุดทูปงดนะฮะจุดทูปปู่หนึ่งงวดนะครับ
เอาล่ะพี่อุ๋ยภาคภูมิมารออยู่แล้วไทยรัฐนิวโชว์วันนี้
คุณภาคคุณภาคภูมิเดี๋ยวก็เล่าข่าวแล้วเนี่ย
มีคำตอบฉันที่จะมีคำตอบหมดทุกคำถาม
ใช่ พรุ่งนี้รถเมย์มา ตอนเช้าและตอนเย็นเลยข่าว
เช้าเย็นฝากน้องสาวด้วยเดี๋ยววันอื่นมะดำสลับมา
ครับผมสวัสดีครับไปกันก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ